เหตุการณ์นี้แล้วกันครับเป็นวงจรปิดจับภาพวินาทีอุบัติเหตุ
ในพื้นที่จังหวัดระยองครับ รถมอเตอร์ไซค์ไปชนกับรถพ่วงข้าง
ลองดูนะฮะภาพอาจจะมืดหน่อยนะครับที่ลูกศรสีเหลืองชี้มาแล้วครับ
และลูกศรสีเขียวนั่นคือคนเจ็บนะครับ
วงจรปิดจับภาพนาทีที่มอเตอร์ไซค์ไปชนกับรถสามล้อพ่วงข้าง
ชนแบบไม่เบรกเลยอะคนขี่มอเตอร์ไซค์นี่ร่างลอยละลิ้วฟาดพื้นหมดสติครับ
อาการสาหัสต้องส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมาตำรวจสภ.ปลวกแดงพร้อมกับกู้ภัยก็ไปตรวจสอบ
บริเวณเทศบาลบ้านปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
จุดเกิดเหตุก็มีมอเตอร์ไซค์สีดำไปชนกับรถที่มีพ่วงข้างนะครับ
มีคนเจ็บสาหัสหนึ่งคนอายุสามสิบเจ็ดเป็นผู้ชายชื่อว่านายสุริยา
ส่งตัวไปปฐมพยาบาลแล้วครับล่าสุดอาการยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ
ตำรวจก็ไปไล่ตรวจสอบข้อมูลหลักฐานต่างครับภาพจากวงจรปิดหน้าร้านผัดไทย
พบว่ารถสามล้อพ่วงข้างขับมาถึงจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ชะลอชะลอรถคล้ายกับรอจังหวะข้ามถนน
แล้วจู่มอเตอร์ไซค์สีดำซึ่งขี่ตามมาเนี่ยครับก็ชนเข้าอย่างจัง
ในจังหวะนี้ มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเนี่ยเหมือนเขาจะชะลอชะลอความเร็วแล้ว
แล้วรถคนเจ็บก็พุ่งมาชนเข้าอย่างจังถ้าดูจากวงจรปิดนะครับ
วันนี้นักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับบริเวณถนนนั้นก็ยังมีร่องรอยของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ไปถามเจ้าของร้านผัดไทยคุณพี่ดารุณีครับบอกว่าตอนเกิดเหตุนอนอยู่ในร้าน
ได้ยินเสียงรถชนกันดังมากเลย ออกมาดูโอ้โหเห็นจะๆดูสิครับร่องรอย
ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานและจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ
ต้องไปตรวจสอบว่าสาเหตุเกิดจากอะไรใครผิดใครถูกรอตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับ